นี้คุณผู้ชมค่ะเรื่องของการเยียวยาช่วยเหลือครอบครัว
ผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บจากเหตุกราดยิงที่โคราช
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะคะ
เมื่อวานนี้บอกว่าก็มีการประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ประชุมนานกว่าสองชั่วโมงที่สุดแล้ว
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อนะคะบอกว่า
การจ่ายเงินเยียวยาจะจ่ายตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีแก่
ผู้เสียชีวิตศพละ หนึ่ง ล้านบาทจำนวน ยี่สิบเจ็ด ศพ
ศพก็คือไม่รวมผู้ก่อเหตุแล้วก็คู่กรณีของผู้ก่อเหตุอีกสองศพ
รวมเป็นสามศพก็คือไม่รวมนะคะ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจสามนายแล้วก็ตำรวจอาสาหนึ่งนาย
ที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
จะได้เงินเยียวยาจากกองทุนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ละสามล้านบาทแล้วก็ได้เลื่อนชั้นยศตามระเบียบ
ส่วนศพของพลทหารหนึ่งนายที่เสียชีวิต
ได้รับการช่วยเหลือตามสวัสดิการของกองทัพเพิ่มเติมอีกด้วย
ส่วนผู้บาดเจ็บจำนวน ห้าสิบแปด รายค่ะคุณผู้ชม
แบ่งเป็นบาดเจ็บสาหัสยี่สิบเก้าราย
จะได้เงินเยียวยาคนละสองแสนบาท
ส่วนบาดเจ็บไม่สาหัสซึ่งสาหัสไม่สาหัสเนี่ย

คนที่บาดเจ็บไม่สาหัสจำนวน ยี่สิบเก้า คน
จะพิจารณาจ่ายสูงสุดคนละไม่เกินหนึ่งแสนบาท
แล้วเงินทั้งหมดเนี่ยก็ถามต่อว่าจะได้เมื่อไหร่ ค่ะ
วิศนุบอกว่าคาดว่าจะสามารถจ่ายเงินได้ตั้งแต่
วันพรุ่งนี้ก็คือสิบห้ากุมภาพันธ์เป็นต้นไป
อกจากนี้ค่ะยังมีมาตรการช่วยเหลือ
ด้านการค้าก็จะมีการพิจารณาปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ
แก่ผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบ
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อีกด้วย
แล้วก็มีการเยียวยาด้านจิตใจโดยกรมสุขภาพจิต
กระทรวงสาธารณสุขอีกด้วยค่ะ